อีกหนึ่งพิธีที่เขาปัดเป่าสิ่งไม่ดีให้ออกไปและจะทำพิธีนี้หลังจากสงกรานต์ครับ
เป็นไง โอ้ยฉันโดนถูก สะบัดสะบัดสะบัด อืม สลัด ไม่ใช่จะมาร้องเพลงอะไรตอน
ไม่ใช่คอนเสิร์ต สะบัดทำไมอะคะ ก็เห็นไหมล่ะเขาสะบัดสะบัดกันอยู่นะ เอ้ามันเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวเชียงแสนจังหวัด
เชียงรายเขาเรียกว่าพิธีสงเคราะห์บ้านจะทำกันนะหลังจากเสร็จสิ้นวันสงการแล้ว
ไง ชาวบ้านในหมู่บ้านครับเข้ามารวมตัวกันในวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาทุกคนมาเพื่อทำพิธีสงเคราะห์บ้านครับเขาก็นำ อ๋อ
ไม้ใบตองไปวางไว้นะให้เป็นแพร่เลยเพื่อทำการสะเดาะเคราะห์ ก็คือส่งเคราะห์บ้านนี่แหละเป็นพิธีกรรมทางสงฆ์แล้วก็ทำ สะเดาะเคราะห์

บกสะบัดไปมาแบบนี้
บางคนสะบัดแล้วอาการมาเลย จามครับ อาการคือ อะไรขี้ฝุ่นค่ะ เยอะจ้าใส่แมส
เก็บไว้นานจับ

เป็นการขจัดปัดเป่าเคราะห์ให้หมดสิ้นไป

ขจัดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นในจิตใจให้มันหมดสิ้น
เพราะเชื่อว่าเคราะห์ที่เกิดขึ้นมาจากพูดผีปีศาจที่มาก่อกวน
มันอาจจะติดมาตามเสื้อผ้า
อะไรแบบนี้ถือว่าข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้าน
ก็เลยมาทำขจัดปัดเป่าสะบัดสะบัดให้มันออกไป
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
แต่อย่างนี้ละกันผมคิดว่ามันดีอย่างหนึ่ง
อย่างน้อยเอาเสื้อผ้านะเก่าที่เก็บเอาไว้ในตู้เสื้อผ้า

บางทีเราก็เพิ่งมีตัวนี้ด้วยเหรอ
ผู้หญิงบางทีเขาจะบ่นนะทำไมอะไม่มีเสื้อผ้าใส่ใครบ่นผู้หญิงเวลาเคยได้ยิน
คุณก็ได้ยินมาเพื่อนเล่ามาให้ฟังอีกที ฟังก่อนสิ เพื่อนเพื่อนเยอะ
ผู้หญิงเขาจะบ่นบอกว่าเออเสื้อผ้าไม่มีจะใส่เลย

ไปเปิดดูเท่านั้นแหละโอ้โห ตอนนั้นฉันก็ยังไม่ได้ใส่
ตัวนี้ฉันก็ยังไม่ได้ใส่ แต่ก็ผู้หญิงแต่เขาก็ยังเขาก็ยังจะพูดนะ ใครเปิดดู
เขาคือ เขาคือ อีก ก็ผู้หญิงแต่เขาก็จะพูดว่าเสื้อผ้าไม่มีจะใส่เลย
แต่พอเปิดตู้ปุ๊บ อะไรนะ เป็นประจำ ผู้หญิง เอฟใหม่ อันนี้หมายถึง
เข้าใจผู้หญิงดีดีแล้วดีแล้ว
ไปช่วยลื้อเสื้อผ้าเก่ามาสลัดแบบนี้ด้วยนะ
ไม่มีเสื้อผ้าจะใส่แต่เสื้อผ้าเต็มตู้